นี้นะยังไง อีกคู่หนึ่งก็บอกเลยว่ากลิ่นดูท่าจะรุนแรงอยู่เหมือนกันนะคะ
สำหรับรักครั้งนี้ห้าหกปีก็ดูเหมือนจะไปไม่รอดนะคะ
สำหรับน้องมะปรางวิราการนั่นเองกับนักร้องหนุ่มหน้าหนวดนะคะ
ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยโสดใช่ไหมโสดหรือเปล่า
แต่ว่ามะปรางก็ไม่เถียงไม่ตอบด้วยนะคะซึ่งบันเทิงไทยรัฐก็พยายามไปส่องในอินสตราแกรมของทั้งคู่
ดูดีทั้งคู่ไม่ได้ลงภาพหวานมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ
ฝ่ายหญิงลงภาพที่ถ่ายกับอัดตอนไปเยี่ยมมากกี้ตอนคลอดลูกตั้งแต่ห้าเมษายน
ส่วนอัดเองก็ลงรูปคู่กับมะปรางเมื่อวันที่ยี่สิบสองเมษายนค่ะ
นี่มันเดือนอะไรเข้าไปแล้วมันหลายเดือนแล้ว
และภาพล่าสุดนะมะปรางก็โพสต์ภาพตัวเอง
ใส่แว่นตาเนาะหน้าเศร้าพร้อมกับแคปชั่นว่า

นะตามด้วยแฮสแท็กว่า

งานนี้จะเลิกจริงหรือเปล่าก็ต้องรอดูทั้งคู่ออกมาเคลียร์กันอีกที

แต่ไม่เป็นไรค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ